มาดูเรื่องราวของคุณลำไยหายทองคำเธอก็ถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำงานเก็บเงินรวมถึงเป็นคนที่กระตันอยู่ด้วย
ก็ออกเงินในการสร้างบ้านให้คุณตาแท้ๆของเธอนะครับแต่ปรากฏว่าคุณตาแท้ๆของเธอไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
เพราะว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนขณะที่คุณตาขี่รถจักรยานยนต์จะไปแจกการ์ดงานขึ้นบ้านใหม่ให้กับเพื่อนบ้าน
แล้วบ้านนี้ก็คือลำไยสร้างให้ใช่ไหม
ใช่ฮะบ้านที่ลำไยออกเงินสร้างให้คุณตาอยากให้คุณตาได้อยู่อย่างสุขสบายแต่ท้ายที่สุดคุณตาไม่ได้อยู่นะครับ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณลำไยหายทองคำครับ
เกิดขึ้นบริเวณถนนภายในหมู่บ้านน้ำคำใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
คุณตาสวัยคลังมนตรีอายุ แปดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นคุณตาแท้ๆของนางสาวสุพรรณษาเวทกามาหรือว่าลำไยหายทองคำ
นักร้องสาวที่โด่งดังจากเพลงผู้สาวขาเลาะแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตต่างเนี่ยนะครับ
ขณะที่คุณตาสวัยเองขี่รถจักรยานยนต์เพื่อไปแจกการ์ดงานขึ้นบ้านใหม่ที่มีกำหนดจะขึ้นบ้านใหม่ในเช้าวันนี้แล้วนะคุณ
เมื่อคุณตาขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงนะฮะบริเวณสี่แยกในหมู่บ้านนี่แหละครับ
เกิดการเฉียวชนกับรถกระบะที่มีนายสมหมายถุงน้ำคำอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีขับมา
จนร่างของคุณตาสวัยลอยกระเด็นตกลงศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรง มีเลือดออกทางปากและจมูก ก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
โดยบ้านของคุณตาสวัยที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ก็ตกแต่งทั้งภายนอก และก็ภายในอย่างสวยงามหลังนี้แหละครับ แล้วก็เตรียมเต็นท์เตรียมไฟ เตรียมงานเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ใช้เงินก่อสร้างไปกว่า สอง ล้านบาท เตรียมขึ้นบ้านใหม่ไว้ในวันนี้ ก็ต้องกลายมาเป็นการจัดงานศพของคุณตาสวัยเจ้าของบ้านนะครับ
โดยมีญาติญาติและก็คนในหมู่บ้านมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมในคืนแรกเมื่อคืนนี้
โดยนางหนูแดงคลังมนตรีเป็นแม่ของคุณลำไยหายทองคำนะครับ
แล้วก็เป็นลูกของคุณตาสวัยเดินทางมางานศพบอกว่าไม่นึกว่าคุณพ่อจะจากไปกระทันหัน
บ้านหลังนี้เองลำไยซึ่งเป็นหลานของคุณตาเป็นคนออกเงิน
สร้างให้คุณตาได้อยู่สุขสบายในบ้านปลายชีวิตหลังจากที่คุณตาก็ลำบากมาตลอดชีวิตนะครับ
โทรบอกลูกสาวแล้วหลังทราบข่าวลูกสาวคือคุณลำไยถึงกับช็อก
แล้วก็ปล่อยโฮร้องไห้ทางโทรศัพท์และบอกว่ากำลังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ภาคใต้
จะรีบทำงานให้เสร็จเร็วที่สุดและจะกลับมางานศพคุณตาให้ทันนะครับ
ปลอบใจลูกสาวไปว่าให้ทำใจดีเอาไว้ไม่ต้องห่วง
แล้วก็ได้บอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณตาให้รับรู้แล้ว
ลำไยหลานสาวติดงานแสดงซึ่งหากติดคิวแสดงเลื่อนไม่ได้
คุณลำไยบอกว่าจะรีบมางานในวันที่ ห้า พฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันชาปนกิจเป็นวันเผาแล้วนะครับ
ฟังเสียงของแม่ของลำไยกันครับ
ครับแล้วบ้านหลังนี้แหละครับไอเป็นน้ำพักน้ำแรงของน้องลำไยมาสร้าง ลำไยค่ะ
หมดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อก็ก็เยอะอยู่ค่ะ
ก็อยากให้ตากับยายเขาสบายเพราะว่าเขาคือเมื่อก่อนนี้ยายกับยายก็เป็นคนไปหาเลี้ยงเขาแล้วตาก็เหมือนกัน เขาก็อยากให้ตากับยายได้อยู่สบายเพราะว่าแกแก่แล้ว ครับ
ทางด้านคุณลำไยเองนะฮะก็มีการโพสต์ถึงคุณตาเลยเนี่ย

แคปชั่นข้อความว่าตาอยู่บนสวรรค์แล้วคิดถึงตานะครับ
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของคนในครอบครัว
ของคุณลำไยหายทองคำมาณที่นี้ด้วยนะครับ